อีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็คือฮากันทั้งโซเชียลเลย
เพราะว่าหลังจากที่เห็นภาพที่แหมดูเซ็กซี่ขยี้ใจเหลือเกินของคุณแม่สาวรรณสาเนี่ยค่ะ
เธอโพสต์ภาพเซลฟี่ที่อ่างล้างหน้าแบบนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรอะคุณ
แต่ว่า นะ
คือคอมเมนต์สนั่นโซเชียลเลยคุณ
เจ้าตัวก็เลยขอออกมาชี้แจงหน่อยบอกว่าจริงรูปที่ถ่ายนี้ไม่ได้ตั้งใจจะให้อนาจารย์อะไรนะ
แต่ว่าที่เห็นว่าเธอชอบโพสต์รูปอะไรแบบนี้
คือเธอชอบโพสต์รูปคู่กับแฟนหนุ่มของเธอก็คือเนี่ยคุณอาร์ตรณชัยด้วย
แล้วเธอชอบโพสต์แบบนี้ลักษณะแบบแนบชิดกันวาบวิวหน่อย
เพราะว่าโอ๊ยความรักมันแน่นอกอะค่ะคุณ
เราไม่ได้ไปโชว์ใครเราไม่ได้ไปอวดใครว่าเรานู่นนี่นั่น
แต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยในทุกวันเรามีความรักให้กันทุกวัน
คือว่าอย่างแรกเลยผมมีความรู้สึกว่าเราเริ่มอายุมากขึ้นทุกวัน
คือมันจะมีสักกี่ครั้งที่เราจะได้มีโอกาสแบบถ่ายรูปแบบอิโรติก
ก็ถ่ายคือไม่ได้ไม่ได้คิดว่าอะไรแล้วก็ไม่ได้ดูว่าอ่างล้างหน้ามันปิดพอดี
ไม่ได้ดูแต่เราดูแค่ว่าโอเคมันไม่โป
ไม่ได้ตั้งใจว่าให้มันออกมาโหหวือหวาหรือเป็นข่าวอะไรอย่างนี้
คือครั้งหนึ่งเราก็แหมพี่แจ๊กกะลินก็รู้ว่าวรรณสาเนี่ย
มือปิดเนี่ยก็มีมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อะจริงคือคุณสาเนี่ยเขาเป็นสาย
ซี่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำให้อนาจารย์
คือเธอเคยขึ้นมาลัยไทยรัฐมาแล้วเอางี้ดีกว่า เซ็กซี่กว่านั้น
ถึงขั้นแค่เอามือปิดก็มีมาแล้วเพราะฉะนั้นภาพนี้ไม่ได้ตั้งใจจะให้ออกมาอนาจารย์อะไร
แต่ว่าเธอชอบถ่ายแบบวาบวิวแบบรักกันกับสามีกับแฟนยังเป็นแฟนอยู่
ไม่แต่งงานนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีแบบใครติดต่อมาให้ถ่าย
ซ่งเซ็กซี่อีกเดี๋ยวขอพิจารณาดูก่อนนะจ๊ะ
แต่เอาจริงก็ยังได้อยู่นะเพราะว่าหุ่นเธอก็ยังเสี้ยอยู่นะคะ
ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ